ยไหมเวลาที่เราจะใส่บาทแล้วพระท่านเดินไปแล้วอะ

มีใครเผลอใช้วิธีนี้ไหมคะ?

นั่นคือระดับหลวงพ่อเลยนะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเฮ้ย

โอ้โห คือแบบ อารามตกใจ คือกลัว เพิ่งนึก ได้อะ คุณผู้ชมใช่
โอ้โหโหดสายโหด ใช่
แล้วเขาเขียนแคปชั่นประกอบคลิปว่าอะไรรู้ไหม
เมื่อคนบาปอยากใส่บาป

ตอนที่แบบจีวอนแบบนี้หลวงพ่อท่านเดินผ่านนิดนึง
ทีแรกก็ยังพระจะพระใส่บาทหน่อยแล้วพอแบบยังไม่กลับมาอย่างนี้

ก็โอ้โหแม่กะจะสอนลูกแหละแต่ว่า
แต่ว่าพอพระได้ยินแบบนี้พระเองก็ดุ้งเหมือนกันนะคะ
พี่น้ำแข็งนี่วันหยุดชดเชยวิสาขะ เบาได้เบา เออเออ
นี่แหละอันนี้จะเอาให้ดู
เพราะว่าอะไรเนี่ยดูสิคนไปคอมเมนต์เพียบเลย
คนไปคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยเด็กที่บ้านก็มีแบบหลวงพ่อจอดจอดจอด

แต่อันนี้เอามาให้ดูนะคะมันเป็น ไวรัล จริงๆค่ะ คุณ หมอ อืม
เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะที่จะให้คุณครูประจำชั้น

ทีนี้เวลาครูเขาเห็นนักเรียนในห้องเรียน
ก็อาจจะเห็นแค่ทักษะการเรียนการศึกษา
แต่ไม่รู้หรอกว่าเวลานักเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ย
หรือว่าอยู่ในธุรกิจของที่บ้านเนี่ยนักเรียนเขาเก่งแค่ไหน อืม